ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามตำรวจสกัดจับรถสองแถวคันหนึ่งนะคะ
เพราะว่าขับรถหลบหนีด่านตรวจจากพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
ขณะที่เจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งติดตามไล่จับกลุ่มเนี่ย
คนขับรถสองแถวทำไงรู้ไหมคะ
พุ่งชนรถตำรวจจนรถตำรวจเนี่ยเสียหายไปสองคันนะคะ
ก่อนที่รถของเขาเองเนี่ยยางล้อหลังจะแตก

ธนาวุฒิพวงมาลัยอายุ สามสิบแปด ปี
คนขับรถสองแถวสายพระขนงวัดทุ่งพาราไดนะคะ
หลังจากที่หลบหนีด่านตรวจแล้วเสียหลักไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
โอ้โหล้อนี่ยับเยินค่ะ
ก็เกิดเหตุชนเนี่ยบริเวณหลักกิโลเมตรที่ หกสิบสี่ พื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
รถเนี่ยเสียหายข้าวของตกกระจัดกระจายแบบนี้เลยนะคะ
ยังเคราะห์ดีที่นายคณาวุฒิคนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่อาการคนขับคือมึนงงมากพูดจาก็วกวน
เขาตั้งด่านอยู่บนถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

นายคณาวุฒิเป็นคนขับแล้วก็มีชายสูงวัย

ตำรวจก็บอกว่าเอาหยุดหน่อยจะตรวจค้น
หลังจากทั้งสามคนลงมาจากรถปรากฏว่านายคณาวุฒิกลับวิ่งขึ้นรถขับแหกด่านหนีไปเลยค่ะ
ก็ทิ้ง ชายสูงวัยกับเด็กไว้ตัวเองขับหนีมุ่งหน้าไปทางแยกวังมะนาวเข้าถนนพระรามสองนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งผ่านวิทยุขอให้ตำรวจช่วยกันสกัดจับหน่อยปิดถนนพระรามสอง
แต่นายคณาวุฒิกลับยูเทิร์นรถมุ่งหน้าลงใต้แทนค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่ขับรถตามมาถึงจุดเกิดเหตุระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลนะคะ
จู่ยางล้อหลังรถสองแถวแตกทั้งสองเส้นรถเลยเสียหลักไปฟาดกับต้นไม้ข้างทาง
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่สามารถจะตามจับกุมตัวเขาไว้ได้ค่ะ ตัวนายคณาวุฒิเองถึงจะพูดจาวกวน
แต่ก็ยืนยันบอกตัวเองไม่ได้เสพยาอ้างว่าเจอด่านตรวจแล้วตกใจก็เลยขับแหกด่านนะฮะ
ฟังเสียงของคนขับรถคันนี้กันหน่อยค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้เสพแต่จากการตรวจค้น

ยาเสพติดซุกซ่อนในกระเป๋าแต่ยังต้องเอาไปตรวจพิสูจน์ก่อนนะคะ
เบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
และยังทำให้ทรัพย์สินทางราชการได้รับความเสียหายด้วยค่ะ